วัยรุ่นตะลุมบอลกันในโรงพยาบาลเอาอีกแล้ว
แต่ว่าก่อนที่เป็นภาพนี้นะเขาไปตีกันก่อนที่ร้านหมูกระทะ
นะมีคนโดนแทงก็ไปอยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
อีกคนหัวแตกไปแจ้งความที่โรงพักตำรวจบอกว่าไปโรงพยาบาลก่อน
ไปตรวจร่างกายมาก่อนแล้วกลับมาแจ้งความใหม่
สุดท้ายสองฝ่ายไปเจอกันโรงพยาบาลอีกมีการท้าทายกันอีก
สุดท้ายกลายเป็นภาพนี้ตีกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
ตำรวจไปแล้วก็เอาไม่อยู่นี่มันคือพฤติกรรมของวัยรุ่นที่โอ้โห
เราก็เห็นมานักต่อนักแล้วนะบทเรียนก็มีแล้วนะ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าวัยรุ่นเนี่ยกรูเข้าไป นะก็เตะแล้วก็กระทืบ
กลุ่มคู่อริที่จริงเพิ่งจะแทงเพื่อนเขาบาดเจ็บนะฮะแล้วก็เป็นคนไข้
แล้วเนี่ยฮะคนไข้ที่อยู่ข้างในเองก็โอ้โหรีบวิ่งหนีกันบางคนก็อุ้มลูกหนีกันนะ
สุดท้ายต้องเข็นหนีกันโอละหมานทีเดียวครับ
มีชายวัยรุ่นที่ใส่เสื้อแขนยาวสีดำที่เห็นในภาพวิ่งเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
หนีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่วิ่งตามเข้าไปมีการดึงเสื้อกันล้มลุกคุกคานไปหมด
แล้วก็มีคนใส่เสื้อน้ำเงินเนี่ยนะฮะตามเข้าไปสมทบ
แล้วก็ตำรวจวิ่งตามเองก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับตำรวจเอาไม่อยู่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบตีหนึ่งของวันที่เก้าที่ผ่านมา นายประกายฟ้าโมราวงอายุ ยี่สิบ ปี
เขาไปที่โรงพยาบาล รักษาอาการบาดเจ็บเพราะเขาไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ร้านหมูกระทะ
อยู่ที่ตะบนท่ามราบโดนแทงที่ชายโครงนะฮะชายโครงซ้ายทะลุปอดอาการสาหัส
ก็พามารักษาที่นี่ จากนั้นไม่นานครับวัยรุ่นคนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนแทงนายประกายฟ้านี่แหละดันมาตรวจร่างกายที่นี่เพราะเขาหัวแตก
เขาหัวแตกเสร็จปุ๊บเขาไปแจ้งความที่สภ.เมืองเพชรบุรีตำรวจก็เลยให้มาที่นี่มาตรวจร่างกายก่อนนะฮะ
ตอนนั้นก็มีทางญาติมีทั้งเพื่อนของนายประกายฟ้าก็อยู่และหน้าห้องฉุกเฉิน
จำในเอได้ว่าคนนี้คือคนที่แทงนะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนกันนะฮะ
มากันเยอะแยะมากมายสุดท้ายก็วิ่งกรูเข้าไปทำร้ายกันเพราะเห็นหน้ากันมาแล้วนะฮะ
แล้วก็วุ่นวายเกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับนะฮะ
ยังดีนะครับที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลและตำรวจเข้าไปช่วยระงับเหตุได้ทันนะฮะ
ทำให้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติม
เขาไปเจอกับกลุ่มของนายประกายฟ้าโดยบังเอิญที่ร้านหมูกระทะ
แล้วเกิดการมองหน้ากัน แล้วก็มีการพูดขึ้นว่า
แน่จริงเจอกันไหมอะ เออไม่รู้จักกันมาก่อนนะ
เจอกันพูดแค่นี้แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปนะฮะ
ตอนนั้นเขากับเพื่อนก็ขี่วนแต่ไม่เจอก็ท้าไว้ก่อน
จริงเจอไหมอะก็พยายามขี่ตามสุดท้ายไปกินหมูกระทะ
ดัน นะฮะก็ไปกินหมูกระทะแต่ที่หมูกระทะเนี่ยนะ
ไม่ได้เจอคู่กรณีที่ร้านหมูกระทะพอดีหรอกนะแต่ว่า
ถูกคู่กรณีฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาทำร้ายมาก่อนนะ
ไปตีกันก่อนแถวย่านย่านนั้นที่ร้านหมูกระทะนี่แหละครับ
นะฮะแล้วก็ตีเขาที่ศีรษะเขาส่วนเพื่อนเขาโดนรุมชกต่อย
เขาก็แทงสวนไปด้วยมีดพกแล้วก็ไปโดนนายประกายฟ้า
นะเพราะว่าไปกับเพื่อนกันสองคนแต่อีกฝั่งหนึ่งมาสิบคน

เขาเริ่มก่อน

เดียวกันก็ไปตีไปแทงกันแล้วก็ดันไปรักษา
โรงพยาบาลเดียวกันก็เลยไปตะลุมบอลกันอีกรอบหนึ่ง
มันเกิดสามพื้นที่สามจุดนะฮะขณะที่พันธุ์ตำรวจเอก
ทะเลาะวิวาทที่ร้านหมูกระทะตอนนี้สอบปากคำไปแล้วคนเจ็บก็ยังรักษาตัวอยู่ยังไม่สามารถให้การได้อีกหนึ่งคดีคือการทะเลาะวิวาทที่โรงพยาบาลตอนนี้ตำรวจกำลังดูกล้องวงจรปิดเบื้องต้นสอบปากคำไปแล้วสามปากเดี๋ยวจะสรุปแล้วก็จะดำเนินคดีกับกลุ่มที่ไปทะเลาะกันที่โรงพยาบาลอีกนะครับอะโดนไปสองคดีสองเหตุการณ์นะฮะ